วันนี้ที่เครือไทยรัฐมีการจัดกิจกรรมพิเศษค่ะ
ก็วันนี้เป็นงานประกาศเกียรติคุณบุคคลสำคัญของโลก
นายกัมพลวัชรพลแล้วก็มีพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์กัมพลวัชรพลด้วยนะคะ

ติดตามเพิ่มเติมได้จากคุณสุพัตราศรีปัชชิมผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
พิธีประกาศเกียรติคุณบุคคลสำคัญของโลก
กัมพลวัชรพลได้เริ่มขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
บรรยากาศตลอดช่วงบ่ายมีบุคคลสำคัญทั้งภาครัฐและเอกชนเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีในการประกาศเกียรติคุณบุคคลสำคัญของโลกนายกำพลวัชรพล
เช่นนายถาปณะสิริวัฒนภักดีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มอบเงินสนับสนุนมูลนิธิไทยรัฐจำนวนหนึ่งล้านบาท
คุณสุภาชัยเจียรวนลประธานผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์
คุณพุทธิพงศ์ปุณการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
โดยคุณหญิงประณีสินวัชรพลคุณสราวุฒิวัชรพล
บรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐให้การต้อนรับ
งานประกาศเกียรติคุณบุคคลสำคัญของโลกในกัมพลวัชร
สำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐโดยจัดขึ้นบริเวณโถงชั้นหนึ่งอาคารหนึ่ง
สำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนายกำพลวัชรพลอดีตผู้อำนวยการ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้รับประกาศยกย่องจากองค์การวิทยาศาสตร์และ
วัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชนค่ะซึ่งเป็นคนไทยเพียงคนเดียว
และคนเอเชียเพียงคนเดียวในครั้งนี้ที่ได้รับประกาศเป็นบุคคลสำคัญของโลก
ในวาระเฉลิมฉลองร้อยปีชาตการ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โดยท่านเป็นนักหนังสือพิมพ์ที่ให้ความสำคัญกับการศึกษา
ด้วยการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาในพื้นที่ห่างไกลเพื่อให้เด็กๆมีการศึกษาที่ดีขึ้นค่ะ
และในวาระเฉลิมฉลองร้อยปีชาตการที่นายกัมพลวัชรพลได้รับยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐยังได้สานต่อปณิธานของท่านด้วยการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาขึ้นอีกสิบแห่งค่ะ
จากเดิมที่มีโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ หนึ่งร้อยหนึ่ง แห่ง เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะทำให้มีโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่งค่ะ
และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
แสดงปาฐกถาเรื่องชีวิตและผลงานนายกัมพลวัชรพล นายนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติ
อ่านบทกวีนิพนธ์สดุดีนายกัมพลวัชรพล และในช่วงท้ายนะคะก็จะมีการขับร้องเพลงนกขมิ้น
เพลงโปรดของผอ.กัมพลวัชรพลโดยนักร้องแผ่นเสียงทองคำพระราชทานคุณธานินอินทรเทพ
และจะมีศิลปินแห่งชาติคุณธนิศรีกลิ่นดีค่ะเป็นผู้เป่าขลุยบรรเลงเพลงนกขมิ้น
ไปด้วยในระหว่างขับร้องค่ะ
และเป็นที่น่ายินดีนะคะว่าห้องสมุดคองเกรสหรือหอสมุดอเมริกันค่ะ
ซึ่งเป็นหอสมุดที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ขอความอนุเคราะห์หนังสือทั้งสี่เล่มที่ทางไทยรัฐนะคะ
ได้มีการจัดพิมพ์ในวาระพิเศษนี้ค่ะ ณัฐชัย เลาหบุตรถ่ายภาพ สุภัตราศรีปัจฉิม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
ขอบคุณคุณสุพัตราศรีประชิมด้วยนะคะ
นั่นเป็นบรรยากาศล่าสุดสำหรับพิธีประกาศเกียรติคุณอดีต
ผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะนายกัมพลวัชรพลค่ะ